อีกคดีหนึ่งวันนี้ที่บอกว่ามีความร้อนแรงเกิดขึ้นนะคะ
ตีคู่กันมาเลยก็คือคดีของน้องชมพู่ค่ะ
คุณผู้ชมอายการจังหวัดมุกดาหารนะคะล่าสุด
ได้ยื่นฟ้องลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาเพิ่ม
ข้อหาเจตนาฆ่านะคะแล้วก็เรียกตัว

วันนี้ตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
คุณผู้ชมค่ะนายชัยพลวิพาหรือลุงพล
ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
ได้ไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมกับทนายความนะคะนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
ข้อหานั้นก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ
ต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะคะ
ซึ่งอายการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องข้อกล่าวหา
นี้เพิ่มเติมเพื่อให้การดำเนินคดี
อดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการในสำนวนการสอบสวนค่ะ
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ตอนเดือนมิถุนายนนายชัยพลถูกแจ้งสามข้อหา
ก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดา
โดยปราศจากเหตุอันควรนี่ข้อหาที่หนึ่ง
ก็คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
ทำให้เด็กปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และสามกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
วันนี้ก็มีอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ซึ่งหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในวันนี้แล้ว
พนักงานสอบสวนก็จะสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อไว้เป็นพยานหลักฐานประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไปนะคะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
ก็บอกว่าหลังไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วยืนยันตามคำให้การเดิม
และจะสู้คดีถึงที่สุดค่ะ
พลตำรวจโทยันยนเวทโอสถผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรภาค
ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและตรงไปตรงมา
เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้า